ไปดูความคืบหน้านะฮะหลังจากมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกลวงไปฆ่า
แล้วก็เอาศพไปฝังดินอยู่ที่แถวฉะเชิงเศร้า
ล่าสุดก็สืบทราบมาว่าผู้หญิงที่เขาไปแชทด้วยในเฟซบุ๊กเนี่ย

เป็นกิ๊กกันแล้วแฟนของกิ๊กคนนี้ไม่พอใจ

เพราะไปเห็นว่าผู้ตายไปแชทคุยกับแฟนเขา

ก็ลวงผู้ชายคนนี้คือสวมรอยเป็นผู้หญิงนะ

ลวงไปเจอแล้วก็ไปฆ่าเอาศพไปฝังดิน
คือมันเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วไปมีกิ๊กเลิกกับกิ๊ก
กิ๊กมีแฟนใหม่แต่ยังทักกิ๊กไป

เรียกออกมาเคลียร์ทำร้ายแล้วฆ่าจนตาย
ผัวพันกันไปหมดเลยแบบนี้นะฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นถึงผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ก็ต้องตามตัวกันคือนายโอ
ในโอ๊ตเนี่ยคือหัวหน้าทีมฆ่านะครับ

จากเหตุการณ์ที่นางสิมริญญาครองนอกอายุยี่สิบเอ็ดปี
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรบางสาวทงที่สมุทรปราการนะครับ
หลังจากสามีเขาคือนายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นพนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิ
หายตัวไปตั้งแต่สองกุมภาพันธ์
กระทั่งไปถูกกลายเป็นศพ
คนร้ายฆาตกรรมแล้วนำศพไปฝังอำพลางคดีที่ป่ารกร้างที่ฉะเชิงเศร้า
ตำรวจก็สืบไปสืบมาจนทราบว่าผู้ตายเนี่ย

มีการแชทคุยกันกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวแปรทิพย์โลกรัก
หรือว่าปลาอายุยี่สิบสี่ปี
อันนี้เป็นแชทที่เขาคุยกันนะคุณผู้ชมนะฮะนี่เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คุยกันไปนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามไปสอบสวนผู้หญิงคน นี่ไงอะลองดู
นี้ สอบไปสอบมาสารภาพ
คนที่ลงมือฆ่านายชัยประสิทธิ์คือนายสมศักดิ์
หรือว่าโอซึ่งเป็นแฟนของเขาเองนะฮะ
ปมมาจากเรื่องของความหึงห่วงเพราะว่า
แฟนเขาเนี่ยนะเห็นผู้ตายเนี่ยส่งข้อความ

เข้าไปหานางแปรทิพย์ก็เลยรู้

เป็นนางแปรทิพย์คุยแชทกับนายชัยประสิทธิ์นะคุยแชทกับผู้ตาย นะฮะ
แล้วก็นายประสิทธิ์นี่แหละแล้วก็นัดกันให้ไปพบก่อนจะลงมือทำร้าย
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ห่อร่างของนายชายประสิทธิ์เนี่ย
ไปทิ้งในซอยวัดบัวโรยพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะฮะ ต่อมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุได้ช่วยกันนำร่างทำร้ายจนตายแล้วห่อร่างเอาไว้นะฮะ
นำร่างของผู้ตายไปฝังดินอำพรางที่ป่าในฉาดเชิงเซา
เนื่องจากว่ากลัวความผิดนะครับล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอก วิชิตการให้ ท่าน
บุญชินวุฒิกุล นะฮะก็เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนติดตามแล้วก็ดูแลคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาแปดคนแล้วติดตามจับกลุ่มได้ห้านะฮะ
แล้วก็ยังเหลืออีกสามยังคงหลบหนีอยู่นะฮะ
โดยเฉพาะในโอมือฆ่าหัวหน้าทีมก็ยังคงหนีอยู่ คือสามคนที่หลบหนีเนี่ยคือในโอมือฆ่า
แล้วก็น้องสาวของนายโอที่พาหนีรวมถึงเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เป็นคนทำหน้าที่มัดมือผู้ตาย
ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันแปดคน นะฮะตอนนี้มีรายงานว่ากำลังมีการกระจาย ใช่
กำลังกันไล่ล่าผู้ก่อเหตุทั้งสามคนที่หลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
หนีไปแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะตำรวจภูทรบางสาวทงพร้อมกองพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรประการนำหมายสารเข้าไปค้นบ้านไม่มีเลขที่
ภายในชุมชนวัดหลังวัดมงคลนิมิตรอำเภอบางสาวทง
ไปตรวจหลักฐานต่างหลังสืบทราบว่าบ้านหลังเนี้ย
เป็นสถานที่ที่นายโอเนี่ยหลอกให้นายชายประสิทธิ์ผู้ตายไปเจอ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายกักขังเอาไว้
แล้วจนตายแล้วก็เอานำศพไปทิ้งในป่า
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ตรวจเก็บคราบเลือดแล้วก็เศษเส้นผมที่คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายไปตรวจสอบนะฮะ
พร้อมกับเก็บลายนิ้วมือแฝงบนโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ซึ่งเป็นของนายลีเป็นเพื่อนบ้านของนายโอ
เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงการก่อเหตุ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนายถนอมศักดิ์ดีสละ
หรือว่าในต้อมอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
คนนี้เขาทำหน้าที่มัดมือผู้ตาย
แล้วก็เฝ้าหน้าห้องไม่ให้หนีไปได้ในวันที่เกิดเหตุนะฮะ

เพื่อเข้าไปพบกับฝ่ายสืบสวนของสพบางสาวทง

พร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อ้างว่าเขารู้จักกับนายโอจริง
แต่เขาไม่ได้ไปร่วมขบวนการฆ่านายชัยประสิทธิ์

ก็ทำการบันทึกมอบตัวพร้อมกับทั้งส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน
ควบคุมตัวไว้ก่อนเพื่อรอสอบปากคำต่อไปนะฮะ
เหตุผลก็แชทคุยกันความหึงหวงกันถึงกับต้องฆ่ากัน
ที่น่าเศร้าก็คือภรรยาของผู้ตายค่ะ

ใช่ครับ อืมก็เรื่องความสัมพันธ์นะคุณผู้ชมไม่เข้าใครออกใครจริง
ถ้าเลือกได้นะก็เลือกอยู่บนทางที่ที่ถูกที่ควรก็แล้วกัน
ถูกต้อง อย่าไปยุ่งกับแฟนคนอื่นดีกว่านะคะ